ไปจบที่หมอปลาดีกว่าค่ะงานนี้

เจ้าของสวนบอกว่าคนงานในสวนของเขาเนี่ยนะ
ถูกผีมาตามหลอกหลอน

ผีลามกมากนะ ผีลามกมากค่ะขึ้นคร่อมสามรอบแล้วนะ โอ้โห

อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะนี่คนงานเขาบอกแบบนี้นะคะ
นั่นใครล่ะเสื้อดำนักข่าวของไทยรัฐทีวีเองค่ะ
ต้องลงพื้นที่ไปที่สวนอินทภารำแห่งนี้นะคะ
อยู่ที่อำเภอเมืองสะแก้วหลังจากที่เจ้าของสวน
ร้องขอความช่วยเหลือมาบอกนักข่าวประสานหมอปลาให้หน่อย
หมอปลามือปราบสัมภเวษีเขาบอกว่า
คนงานของเขาถูกผีตามหลอกหลอน
ไม่เป็นอันทำงานไม่เป็นอันกินอันนอนแล้วนะ
ไม่มีใครกล้าเข้าไปตัดอินทภารำ

ลาออกจากงานยอมตกงานตอนโควิดแบบนี้
เจอผีจะมาข่มขืน กลัวนะคะคุณผู้ชมทีนี้
ส่วนอินทภารำแห่งนี้นักข่าวของเราไปดูแล้วนะคะ
มีเนื้อที่สักประมาณกว่าห้าสิบไร่
มีต้นอินทภารำกว่า หนึ่งพัน ต้น
ดีตสวนแห่งนี้ฟังชัดช้า

แล้วเคยเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมมาแล้ว
แล้วจุดนี้มีคนโดนฆ่าเสียชีวิตสามศพ
เจ้าของสวนก็เลยเชื่อว่าวิญญาณของผู้เสียชีวิต
ยังคงวนเวียนอยู่ตรงนี้ไม่ไปผุดไปเกิดสักที
ก็เลยตามมาหลอกหลอนคนงานของเขาอะนะคะ
ทีนี้หนึ่งในคนงานชื่อว่าทวีวัฒน์เล่าบอกว่า
คืนหนึ่งขณะที่เขาเนี่ยตกปลาอยู่ที่บ่อบ่อน้ำนะคะตรงนี้ตรงนี้นะคะ
จู่ก็เห็นผู้ชายรูปร่างผอมสูงผิวดำ
ค่อยค่อยผุดขึ้นมาจากน้ำ
ขอบคุณสำหรับเสียงสาวนะคะ
ตนเองก็มั่นใจเลยว่าไม่ได้ตาฝาด
เป็นผีแน่นี่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
ตาแดงเนี่ยนะ อ่านี่แหละแล้วมีครั้งหนึ่ง
ตนเคยตามไปดูเลยนะตามไปดูเลยค่ะ
ก็เห็นผีเปิดประตูบ้านเข้าไปที่บ้านพักของตนเอง
ทั้งที่ประตูมันก็ล็อกปิดไว้แต่ผีเปิดเข้าไปได้

ฟังคุณทวีวัฒน์เล่า
ทั้งทั้งที่มันมันไม่มีใครเดินแล้วไงตีหนึ่งตีสองไม่มีใครเดินแล้วคือตรงพื้นที่ตรงนี้เป็นน้ำด้วย
ใช่ก็เขาก็เดินขึ้นมา ถ้าเดินขึ้นมา
พอเดินขึ้นมาจากที่ผมนั่งอยู่เนี่ยผมก็สังเกตเห็นว่ามีใครเดินขึ้นมา
ผมก็เดินตาม เดินตามผีด้วย ใช่ผมก็เดินตามเขาก็อ้อมอ้อมไป
เนี่ยด้านหลังเนี่ย ผมก็เดินตาม ก็คือเดินตามไปแล้ว เขาก็เปิดประตูนะ
เปิดประตูบ้านเนี่ยนะครับ ครับเปิดประตู เนี่ยเปิดประตูห้องเนี่ย
คนงานคนนี้ไม่ได้โดนผีคมขืน ค่ะ โดนเห็นผีเปิดประตู
คนต่อไปที่จะเล่านี่แหละค่ะโดนผีข่มขืน
ชื่อว่าคุณสุกิตราเป็นผู้หญิงนะท่านนี้ค่ะเธอบอกว่า
คือเคยถูกผีหลอกเหมือนกันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนกลางคืน
ขณะที่ตัวเองขุดหลุมนั่งปลดทุกข์อยู่ในสวนอยู่ดี
จู่ก็เห็นผีผู้ชายห้อยหัวลงมาจากต้นไม้ แล้วแลบลิ้นปลิ้นตาตกใจกลัวค่ะ
ถามว่าทำไมอะวิ่งสิคะวิ่งหน้าตั้งเลยขี้หดตดหายหมดเลยนะคะ
ทานโทษทีนี้ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะไม่ใช่วิ่งหนีเท่านั้นนะ
เป็นไข้อะจับไข้หัวโกรนอยู่หลายวันเลยค่ะ
สำหรับคุณสุกิตรานะคะยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้
คุณดูต่อค่ะกราฟิกหน้าจอเลยนะคะ
คืนต่อมาผีตัวเดิมตามมาขึ้นคร่อมข่มขืนเธอ
สามคืนติดติดสามรอบติดติด ฟังเธอเล่าด้วยปากเธอเองดีกว่าค่ะ
กำลังอึอยู่มองเข้าไปขาแขวนอยู่ข้างบน
ขาคนเห็นเป็นขาคนเลย ไม่ใช่ตัวแบบเหมือนเป็ดน่ะ
เอาขาขึ้นไว้ข้างบนแล้วก็หัวห้อยลงมา
เกือบจะถึงเราอะแลบลิ้นเลย

แล้วประมาณสักตีหนึ่งตีสองอะ

เป็นเงาเลยค่อมเลยขึ้นค่อมเลยเราก็เรียก
ก็มีเพื่อนร่วมงานกันนอนอยู่ข้างสามคน

ก็ไม่มีใครช่วยก็ไม่เคยได้ยิน
เราก็บอกว่าสงสัยกูฝันไป
ตอนเช้ามาเป็นขย่ำขย่ำขย่ำ

เขียวด้วยคือโดนข่มขืนเนี่ยโดนจับกดไงคะ

ตายอยากมาจากไหนผีเนี่ยสามวันรวด

ไปดูประวัติของที่ดินตรงนี้เนี่ยนะคะ

รอบปีห้าห้าอีกหนึ่งรอบนะคะ
ครั้งแรกศพแรกเกิดขึ้นเมื่อปีสี่เก้าค่ะ
คนที่โดนฆ่าตายชื่อว่าทุเรียนนะคะ

ถูกยิงตายคาสวน

เป็นชาวบ้านที่จูงวัวเข้ามากินย่า

รณยุทธ์เนี่ยเป็นแก๊งลักลอบ

หนีการจับกลุ่มแล้วยิงต่อสู้กับตำรวจสุดท้าย
ถูกวิสามันฆาตกรรมตายตรงบ่อเหมือนกัน

ต่อมาหมอปลาลงพื้นที่ไหมต้องลงค่ะ

หมอปลาพร้อมทีมงานเดินทางมาถึงที่สวนอินทภารำเนี่ย

โดยมีคุณแอนเจ้าของสวนพาเดินสำรวจแบบนี้

นิมนต์พระสงฆ์จากอายุทยามาเก้ารูปมาทำพิธี
แล้วเคยทำเครื่องเส้นไหว้เพื่อไม่ให้ผีมาก่อกวน

ไม่ควรที่จะทำให้กับสัมภเวษี
ควรจะนำไปแจกจ่ายให้กับคนที่ตกทุกข์ได้ยากมากกว่า

หมอปลาไปดูรอบบ่อน้ำ

สิ่งที่เกิดขึ้นกับหมอปลาคืออะไรรู้ไหมคะ

หมอปลาบอกเลยสัมผัสได้ถึงวิญญาณที่บ่อตรงนี้ค่ะ

ญาติญาติของคนตายเขาก็อยู่แค่ข้ามทางรถไฟนี้ไป

นี่ครับหลานหลังมาครับ ปีสี่เก้า
หลานหรือเปล่า ไม่พี่แย่

โยนยิงไปกี่นัดครับ นัดเดียวครับ เขา
ไม่ครับเขามาเลี้ยงควายอยู่นี่

แต่เขาไม่มีการเรียกวิญญาณให้คนตายเหรอ

หมอปลาคุยกับหลานชายของนายประเสริฐ

ทีนี้เนี่ยหลานชายบอกว่า
คืนหลังจากที่ประเสริฐเสียชีวิต

แต่ไม่ได้มีการนิมนต์นำพระมาทำพิธี
หมอปลาก็เลยให้หลานชายจุดเทียนสองเล่มอยู่ริมสระ
เพื่อปลดปล่อยวิญญาณก่อนที่หมอปลาจะเดินถือ ทูบว่ายน้ำลงไป
นี่จังหวะนี้ค่ะไปปักด้วยตัวเองนะคะ
ระหว่างนั้นก็ให้หลานชายเรียกชื่อประเสริฐประเสริฐประเสริฐ
คุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยนะคะ ลึกนะขาไม่ถึงนะ นายประเสริฐบัวดอกครับ นายประเสริฐบัวดอก ประเสริฐ นายประเสริฐบัวดอก บรรยากาศสดๆนะครับตอนนี้ นายประเสริฐบัวดอก นายประเสริฐบัวดอก นายประเสริฐบัวดอก อืม
สุดท้ายหมอปลาขึ้นมาได้นะคะไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะคะ
หลังเสร็จสิ้นพิธีแล้วหมอปลาแนะนำให้คุณแอน

หากมีเวลานะในมิชานี้ให้ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล

การทำบุญก็คือการนำของไปมอบให้กับคนที่ลำบาก

แล้วก็ตอนนี้สบายใจได้เพราะตนทำพิธี
เรียกดวงวิญญาณ กลับบ้านหมดแล้ว ข้าวสารอาหารแห้งนะครับ
เดี๋ยวรอดูว่ายังมีคนโดนหลอกอีกไหม
ยังมีคนโดน แล้วตกลงตัวที่ข่มขืนเนี่ยไปด้วยไหม ไปยัง
หมอปลาบอกไปแล้ว เอออุ่นใจหน่อย